ด้วยความที่เราไม่สามารถควบคุมมันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นแสงแดดหรือลมเนี่ยมันเป็นเรื่องของธรรมชาติ
เราไม่สามารถกะเกณฑ์ได้ว่าเออตอนนี้อยากให้ผลิตไฟนะตอนนี้อยากให้หยุด
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองเห็นว่าจุดอ่อนของโรงไฟฟ้าแบบนี้ก็คือไอ้ความไม่เสถียรความไม่แน่นอนตรงนี้
มันเลยทำให้ตลาดตรงนี้ ในระยะยาวอาจจะโตยาก
เพราะเรื่องของพลังงานเราต้องการอะไรที่แน่นอน
เราก็พยายามจะมองหาว่า เอ๊ะมันจะทำยังไง ถึงจะปิดจุดอ่อนอันนี้ได้
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็เจอตัวอุปกรณ์ชนิดหนึ่ง
ก็เลยเริ่มกระโดดลงไปศึกษาตรงนี้ เพราะเราอยากจะเอาตัวนี้มาต่อยอด
ก็คืออยากจะทำโรงไฟฟ้าโซล่าหรือลมต่อนี่แหละ
ก็คืออันแรกก็คือโรงไฟฟ้าอย่างที่เราจะเอาไปใช้นี่แหละ นะ
ซึ่งเมืองนอกเขาก็เริ่มมีการมองถึงเรื่องนี้กันเหมือนกัน
กับอันที่สองที่เอาไปใช้ได้ก็คือตัวรถยนต์ไฟฟ้า
ก็เลยเริ่มมีการลงรายละเอียดมากขึ้น
แล้วเราก็มีการเข้าไปขอพูดคุยกับเขา
เพื่อที่จะอยากจะจับมือกันเป็นพันธมิตร
เพื่อที่จะเอาโรงงานแบตเตอรี่เนี่ยมาตั้งที่เมืองไทย
ด้วยกำลังการผลิตตอนนี้คือหนึ่งกิกะวัตต์อาวต่อปี
ซึ่งก็ถือว่าตอนนี้ต้องถือว่าใหญ่ที่สุดในอาเซียนแหละ
เราก็มีแผนนะครับที่จะขยายต่อ
คือเราก็คงต้องพยากรณ์ความต้องการของตลาดด้วย
แล้วเราคงต้องอาจจะต้องเดินก่อนนิดนึง
ซึ่งเราก็มองเห็นแล้วล่ะวันนี้ว่าตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในบ้านเราเนี่ย
ก็เริ่มมีแนวโน้มที่ดีขึ้น

ผู้คนทั่วไปเนี่ย เข้าใจรถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้น
นะครับแล้วก็ ราคาของรถยนต์ไฟฟ้าเองวันนี้ก็ถือว่าถูกลงมาค่อนข้างเยอะ

มันเป็นกระแสโลกชัดเจนแล้วว่า
มันคงมาทางรถยนต์ไฟฟ้า เพียงแต่ว่าแต่ละประเทศเนี่ยจะพัฒนาไปได้เร็วแค่ไหน
ครับอันนี้ก็ขึ้นกับขึ้นอยู่กับนโยบายของแต่ละประเทศ
ตอนแรกเลยเนี่ยเรามองเรื่องของตัวโรงไฟฟ้าเป็นหลัก
แต่พอเราเริ่มพัฒนาตัวแบตเตอรี่ไปเนี่ย
เราก็มองเห็นว่าจริงๆแล้วอะ ตลาดรถยนต์มันมาเร็วกว่า
นั่นคือจุดที่ทำให้เราเริ่มคิดว่าในเมื่อแบตเตอรี่ของเราจริงๆเนี่ย
ก็ใช้ได้ทั้งสอง อุตสาหกรรม
ในระหว่างที่เรารอให้ตลาดโรงไฟฟ้าพัฒนาไปแล้วให้คนยอมรับเนี่ย
นะให้ผู้เล่นเล็กๆอย่างเราซึ่งเป็นหน้าใหม่เนี่ยแทรกตัวเข้าไป นะครับโดยเฉพาะตลาดที่เป็นในเรื่องของเชิงพาณิชย์ ซึ่งต้องบอกว่า
เชิงพาณิชย์เนี่ยยังไม่ค่อยมีใครให้ความสนใจมากนัก
เราก็เป็นคนแรกๆที่เริ่มติดสถานีชาร์จในประเทศไทย
แล้วเราก็ทยอยติดขยายเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ

ที่เริ่มมีบริษัทใหญ่ๆหลายบริษัทเนี่ย ก็กระโดดลงมาในอุตสาหกรรมนี้

มันก็จะคล้ายๆปั๊มน้ำมันว่าเออคุณขับไปตรงไหนเนี่ย
คุณก็มั่นใจได้หรอว่าเออพอน้ำมันจะหมดเนี่ย
ขับไปสัก ห้า กิโล สิบ กิโลมันต้องเจอปั๊มน้ำมันแหละ

เราก็ต้องสร้างให้ผู้บริโภคเนี่ยเขาเกิดความรู้สึกนี้เหมือนกัน
ไม่ว่าคุณจะขับไปที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย
มันสามารถหาสถานีชาร์จได้
ซึ่งวันนี้ก็เริ่มมีผู้เล่นหลายรายนะ สี่ห้า
รายเนี่ยที่กระโดดลงมาในอุตสาหกรรมนี้

คือถ้าเราทำอยู่คนเดียวเนี่ยมันก็คงไปช้า
แต่ถ้ามีหลาย ๆ คนมาช่วยกันทำตรงนี้

ว่าสุดท้ายเนี่ยทุกพอมันมีหลาย ๆ คนมา

พอมันมีตรงนี้ปุ๊บ มันเกิด demand
ฐานการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า ก็มีโอกาส

ว่าเราจะทำยังไงให้ฐานการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า
ซึ่งมันเป็นคือมันคือยานยนต์ในยุคถัดไปเนี่ย

เราเนี่ยเป็นฐานที่ใหญ่ประมาณอันดับ สิบ อันดับ สิบเอ็ด ในโลกเลยนะฮะ
ซึ่งมันใหญ่มาก มันมีบริษัท มีคนอยู่ในอุตสาหกรรมนี้เยอะมาก
ผมว่าบุคลากรนี้อาจจะ แปดเก้า แสนคนเลยที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยลองนึกภาพว่าถ้าเกิดตรงนี้มันไม่อยู่ในประเทศไทย
สิ่งที่มันตามมามันกระทบกับประเทศไทยผมว่าค่อนข้างเย
ทำยังไงให้ประเทศไทยยังเป็นหับตรงนี้อยู่ต่อไป
ทั้งในเรื่องของการจ้างงานนะฮะในเรื่องของการที่ว่าเราจะมีธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้น
เพื่อทดแทนไอ้ธุรกิจเก่าๆที่มันอาจจะต้องหายไปบ้าง
แต่มันก็จะมีธุรกิจแบบใหม่เกิดขึ้นนะที่มันเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งมันก็จะมีเรียกว่ามีมูลค่าเพิ่มให้กับเศรษฐกิจของประเทศเรา
ในอนาคตต่อไป ก็ต้องบอกว่าทั้งเอกชนและรัฐบาลก็ต้องช่วยกันเร่งผลักดัน ซึ่งวันนี้มันเดินมันเดินหน้าของมันนะฮะเดินหน้าอยู่แล้วในเรื่องของกฎระเบียบหรืออะไรก็แล้ว
แต่ซึ่งแน่นอนฮะมันเป็นอุตสาหกรรมใหม่ อะไรที่ไม่เคยมีวันนี้มันก็มี
เพราะฉะนั้นเนี่ยกฎระเบียบที่เมื่อก่อนเราเคยสร้างขึ้นมาเพื่อรถยนต์แบบหนึ่ง
วันนี้มันก็ต้องมีการเอามาปรับปรุง นะอาจจะไม่ได้ว่าถึงขนาดต้องรื้อใหม่ทั้งหมด
แต่มันคงต้องมีการปรับปรุงเพื่อให้มันสอดคล้องกับลักษณะของธุรกิจที่มันคงมีการปรับเปลี่ยนไป
ผมว่าวันนี้บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับแต่แน่นอนทุกประเทศในในอาเซียนแล้วกัน นะ
ไม่ว่าจะเป็นโดยเฉพาะอินโดนีเซียกับเวียดนาม
เขาเองก็ อยากเหลือเกินที่จะเป็นฐานการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าให้ได้
ก็จะเห็นว่าเขาก็มีการพยายามผลักดันอะไรออกมาเหมือนกัน
อย่างอินโดนีเซียเขาก็จะชูเรื่องของการที่เขามี เหมืองแร่นิกเกิลค่อนข้างเยอะ นะครับ
ซึ่งแร่นิกเกิลเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นแร่ตัวหนึ่งที่มีส่วนสำคัญในการเอาไปใช้ตัวลิเธียมแบตเตอรี่

ส่วนเวียดนามเองเนี่ยเขาก็มีนโยบายที่ก็ต้องบอกว่าค่อนข้าง aggressive นะ
ที่จะทำยังไงก็ได้ ให้เขาเนี่ยสามารถที่จะแซงประเทศไทยได้
ต้องบอกว่าเราเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งมานานนะครับสามสิบสี่ สี่สิบ ปีมาเนี้ย
เราคือเบอร์หนึ่งในอาเซียนในเรื่องของตัวการผลิตรถยนต์
อินโดนีเซียกับเวียดนามเขาเองก็มองเราเนี่ยเป็นเป้าหมายที่จะแซงให้ได้
อย่างที่บอกฮะเราเองก็ต้องวิ่งแข่งกับคนอื่น
คือมันไม่ใช่แค่ว่าเราทำตัวให้น่าสนใจวันนี้
เราต้องมองคู่แข่งคนอื่นด้วยว่าแล้วเขาอะทำอะไรอยู่
แล้วเราอะจะวิ่งเร็วกว่าเขาได้ยังไง
ผมว่าอันนี้มันเป็นความท้าทายเนาะ
ผมว่าวันนี้ มันมีการพูดกันหลายเรื่องนะครับ
ทั้งในเรื่องของตัวการให้สิทธิประโยชน์ต่างๆ
อันนี้ ก็เป็นอันหนึ่งที่ต้องบอกว่ามันคือการ
เรียกว่า ตกผลึกร่วมกัน ระหว่างรัฐบาลกับเอกชน
ให้เกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วก็ให้เกิดอย่างเร็ว
จากนี้ไปเนี่ยมันคงมีนโยบายที่ออกมาส่งเสริมอีกสองเรื่องใหญ่ๆ
เพราะว่าแบตเตอรี่เองต้องบอกว่าอะไรเป็นชิ้นส่วนที่สำคัญที่สุดในรถยนต์ไฟฟ้า
เพราะมันเป็นชิ้นส่วนที่มีมูลค่ามากที่สุด
ในรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่ง คันเนี่ย มูลค่าประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันคือตัวแบตเตอรี่
เพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยก็ต้องทำยังไงก็ได้

มันจะมีอุตสาหกรรมที่ต่อเนื่องเนี่ยในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยตามมาเต็มเลย

เกิดการลงทุนเกิดการจ้างงานนะ
เป็นการเริ่มเริ่มต้นเองนะครับมีการพูดคุยนะครับนะบางค่ายรถเนี่ย ก็อาจจะมาว่าจ้างอยากจะมาว่า
จ้างให้เราเนี่ยผลิตให้

ด้วยปริมาณการขายของเขาในช่วง สามสี่ ปีจากนี้
ที่เขาจะคุ้มค่าที่จะมาสร้างโรงงานแบตเตอรี่เอง
ต้องบอกว่าด้วยโครงสร้างพื้นฐาน
ด้วยปัจจัยพื้นฐานของประเทศไทยเนี่ย
ผมว่าเรามีความพร้อมอยู่แล้ว

บุคลากรที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้
ถึงแม้ว่าจะบอกว่าวันนี้รถยนต์ไฟฟ้ากับรถยนต์น้ำมันเนี่ย

เพราะฉะนั้นไอ้ส่วนที่เหมือนกันเนี่ยเราก็มีพื้นฐานของเราอยู่แล้วที่รองรับ
เรามีกำลังซื้อ ถ้าเทียบกับประเทศที่ผมพูดเมื่อสักครู่

ก็ต้องถือว่าเรายังมีกำลังซื้อที่ดีกว่าเขา
ประเทศไทยเรามีโครงสร้างพื้นฐานในเรื่องของระบบสายส่งไฟฟ้า ที่ดีกว่าประเทศอื่นในภูมิภาคอาเซียน
เรามีปริมาณไฟสำรอง ที่เหลืออยู่เยอะ พอนะครับที่จะรองรับการเติบโตของการใช้ไฟจากอุตสาหกรรมจากตัวเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้า
ด้วยเหตุปัจจัยพวกนี้มันบอกว่าเราพร้อมอยู่แล้วนะครับ นะที่จะลงไปเป็นผู้ท้าชิงคนหนึ่ง
นะครับ คือแน่นอนแต่ละประเทศเขาก็มีจุดแข็งของตัวเองเนาะ
นี่ถามว่าอ้าวแล้ว เอ่อเราจะทำยังไงนะครับแล้วเรามี อุป
สรรคอะไรที่เราจะก้าวขึ้นไปเป็นศูนย์กลางในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า นะครับ
วันนี้ก็ต้องบอกว่า ด้วยความที่ เราเนี่ยเป็นฐานรถยนต์น้ำมันมาก่อน
เพราะฉะนั้นเนี่ย บางทีเนี่ย มันก็จะมีแรงต้านอยู่เหมือนกันว่า
ถ้าเราจะเปลี่ยนไปเป็นไฟฟ้าเร็วๆเนี่ย แล้วอุตสาหกรรมเดิมจะไปยังไง ถูกไหมฮะ
แน่นอนเราไม่อยากเห็นการล้มหายไปของอุตสาหกรรมหนึ่งเพื่อ เกิดอีกอุตสาหกรรมหนึ่ง
ดีที่สุดที่เราอยากจะเห็นก็คือ อุตสาหกรรมหนึ่งค่อยๆชะลอตัวลง
ในขณะที่อุตสาหกรรมหนึ่งเนี่ยก็เติบโตขึ้นมาเพื่อสอดรับ
เพื่อทำให้ผลกระทบเนี่ยมันน้อยที่สุด
อันนี้คือความยาก ในขณะที่ประเทศอื่นเนี่ย
บางประเทศเขาอาจจะไม่มีโรงงานรถยนต์ด้วยซ้
เขาอาจจะง่ายกว่าเราในมุมนี้ ก็คือโปรโมทอย่างเดียวเลย
ของไทยเนี่ยด้วยความที่เราเองเนี่ยเป็นฐานเดิมของรถยนต์น้ำมัน
เพราะฉะนั้นอยู่ดีๆจะมาบอกว่าอุ้ย ปิดประตูเลย
เพราะว่าอะไร ตรงอุตสาหกรรมเดิมตรงนี้ก็ยังสร้างรายได้
แล้วก็ยังยังสามารถที่จะ เติบโตต่อไปได้ในบางประเทศในตลาดส่งออกบางที่
อันนี้เป็นเป็นผมว่าเป็นความท้าทาย นะฮะแล้วก็อาจจะเป็น อุปสรรคแหละ
ที่จะทำให้เราอาจจะพลาดได้ ถ้าเรา บริหารไม่ดีพอ
คำว่าบริหารไม่ดีพอความหมายคือ เราอาจจะ ไม่สามารถสร้างสมดุล
มันอาจจะเป็นการไปดึง เพื่อชะลอการเติบโตของตลาด
ซึ่งพอทำตรงนี้ปุ๊บเนี่ย มันอาจจะมีตลาดอื่นที่มันโตแซงเรา
เพราะฉะนั้นค่ายรถยนต์หรือผู้ผลิตรถยนต์
เขาอาจจะมองประเทศอื่นเป็นตัวเลือกมากกว่าเราได้

ให้อุตสาหกรรมเดิมเรายังเดินต่อไปได้